ส่วนที่เชียงใหม่เนี่ยสาวเป็นเหตุแท้เลยนะคะ
เยาวชนชายสองคนถูกจับ
เพราะว่าไปมีเรื่องกับคู่กรณีค่ะ
เรียกว่าไปรุมยำเขาจนเขาหูขาดเลยนะคะ
ซึ่งชนวนเหตุคุณผู้ชมแย่งไมค์กัน
แย่งไมค์ในร้านคาราโอเกะเพื่อจะร้องเพลงจีบสาวเสิร์ฟ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สามสิบ มกราคมนะคะ
ตำรวจสพสารพีจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งมาบอกว่า
มีเหตุทะเลาะวิวาดกันในร้านพัดคาราโอเกะ

มีคนบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายด้วย
ก็เลยรีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
พอไปถึงค่ะเห็นผู้บาดเจ็บนอนคว่ำหน้านะคะ
สภาพหน้าเนี่ยบวมฉึ่งเลยฟันหลุดหมดปาก
กรามก็หักหูก็ฉีกหูหายไปด้วยค่ะ
อาการถือว่าสาหัสน่าดูเลยนะคะเนี่ย
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ให้คุณหมอรักษาอย่างเร่งด่วน
ผู้บาดเจ็บที่ว่านี้ก็คือนายอคำสิงอายุสี่สิบแปดปี

เป็นชาวตำบลโปกแยงอำเภอแม่ริมนะคะ
ส่วนคนร้ายเป็นผู้ชายหลังเกิดเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
แต่สอบสวนเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะคะได้เรื่องได้ราวมาว่า
เขาแย่งไมค์คาราโอเกะกัน

แล้วแย่งไมค์กันเพื่อที่จะร้องเพลงจีบสาวค่ะ
คือร้านแบบนี้มันเป็นไมค์รวม
ใครร้องก็คือจะเวียนโต๊ะนั้นโต๊ะนี่คนนั้นก็ร้องคนนี้ก็ร้อง

จะจีบสาวก็เลยแย่งไมค์กัน
แล้วก็เลยทำให้คนร้ายสองคนไม่พอใจ
ก็เลยเอาหมวกกันน็อกเนี่ยฟาดเขาจนบาดเจ็บสาหัส

ซึ่งอย่างที่บอกตำรวจเราเก่งอยู่แล้วนะคะ
จับตัวได้ทันควันเลยสองคน
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะอายุสิบเจ็ดปีคนนึงสิบเก้าปีคนหนึ่ง

ก็นำตัวไปสอบสวนแล้วก็ตรวจปัสสาวะด้วย
ก็ปรากฏว่าเจอสีม่วงค่ะ
สอบถามผู้ต้องหาทั้งสองคนเขาก็รับสารภาพแต่โดยดี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยไปคาราโอเกะ
สิบเจ็ดกับสิบเก้าเข้าคาราโอเกะได้แล้วเหรอ นะไปเที่ยวคาราโอเกะกัน ครับ
แล้วก็มีปัญหากับอีกโต๊ะนึงเรื่องการแย่งไมค์ร้องเพลง
และแย่งไมค์เนี่ยก็เรื่องหนึ่งนะแต่ที่มันยอมไม่ได้เนี่ย

ศักดิ์ศรีไงไม่ได้ลูกผู้ชายไงใครจะได้อะ
ก็เลยกลายเป็นศึกระหว่างโต๊ะกันไปค่ะ
จากนั้นเขาก็ออกจากร้านไปแล้วก็ตัดสินใจเหมือนเพิ่งคิดได้
กลับมาใหม่แล้วบุกเข้าไปทำร้ายคนที่นั่งอยู่ในโต๊ะคู่กรณี
บาดเจ็บสาหัสเลยแต่มารู้ทีหลังด้วยนะคะว่า
ไอ้คนที่รุมยำไปอะ ผิดคน

ไม่ได้เป็นคนที่จะจีบสาวเสิร์ฟคนเดียวกันด้วย

คู่กรณีก็เช็คบินออกไปแล้วเหมือนกัน
กลับมาก็เลยกลายเป็นการรุมยำผิดคนไปนะคะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย

จากนั้นก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
แค่แย่งไมค์ร้องเพลงก็ฆ่ากันเหรอ?